ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ได้นะครับ
จะได้ช่วยกันระมัดระวังด้วยนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บุรีรำนะฮะ
มีสารพระภูมิที่อยู่หน้าบ้านเชื่อว่าทุกบ้านก็มีอยู่แล้วสารพระภูมินะครับ
แต่ว่าสารพระภูมิที่บ้านหลังนี้เนี่ยหักโค้นล้มลงมาแล้วไปทับเด็กหญิงอายุสี่ขวบ สลบคาที่เลย
เนี่ยฮะน้องสลบเลย คงเข้าศีรษะพอดีด้วย นะครับ
ทางกู้ภัยที่ได้รับแจ้งนะครับก็เลยไปช่วยเหลือนะครับ
กู้ชีพของอบตบัวทองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีลำนะครับ
เด็กหญิงวัยสี่ขวบน้องคนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์บุรีรำนะครับ
คุณยายของเด็กอายุห้าสิบแปด บอกว่าเด็กถูกสารพระภูมิหน้าบ้านนะ ของเพื่อนบ้านเนี่ยล้มทับ
ขณะกำลังนั่งกินขนมอยู่ข้างศาลพระภูมินะครับ
คุณยายที่เป็นเพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่าได้ยินเสียงดังโครม
คล้ายเสียงรถจักรยานยนต์ล้มก็เลยออกมาดูนะครับ
บ้านอยู่ที่ตำบลบัวทองอำเภอเมืองบุรีรำนะครับ
ก็เห็นว่าชิ้นส่วนของสารพระภูมิแตกเกลื่อนไปทั่วบริเวณนะฮะ
แล้วก็มีหนูน้อยคนนี้เด็กหญิงวัยสี่ขวบนอนแน่นิ่งอยู่
ก็เลยวิ่งไปช่วยเหลือแล้วก็แจ้งทางกู้ชีพให้มาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
นี่ฮะคือบางทีเราเห็นเป็นเสาอย่างนี้คิดว่าจะแข็งแรง ใช่
แต่มันก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะครับ
คือน้องเนี่ยยังพอพูดจารู้เรื่องนะครับตอนนี้หลังจากนำส่งโรงพยาบาล
แต่ก็บอกว่าอยากจะนอนอย่างเดียวนะคงจะเหนื่อยจะเพลียด้วยแล้วก็บาดเจ็บนะครับ
มีเพื่อนบ้านอีกคนบอกว่าพอได้ยินเสียงก็มาดูนะครับ
เห็นน้องตอนนั้นก็ติดอยู่กับซากของสารพระภูมินะครับ
แล้วก็ไปช่วยนะครับตอนแรกที่ไปช่วยเนี่ยน้องก็ตาเหลือกเลย
เพื่อนบ้านก็อุ้มกันเขย่าตัวให้ฟื้นคืนสตินะครับ
แล้วเด็กร้องไห้ขึ้นมานะครับก่อนที่ทีมกู้ชีพเนี่ยจะมาถึง
นึกว่ารถมันล่มพังไอ้รถมันล่มว่ะโอ้ไม่ใช่หรอกศาลพระภูมิมันหักว่ะนู่นนู่นล้านโอ้วิ่งมามา
เปิดไอ้ตรงนี้เนาะ โอ๊ยทับตายแล้วตายแล้วดูตาเหลือกตาข้าง ออกเลือดนี่ น้องน้องเขามีแผลตรงไหนบ้าง ตาตาตาบวมเลยจ้ะ น่าจะสลบเลยมันตาเหลือกไปเลยแบบ จนจนจนคนอุ้มเขา สลัดสลัดเรียกเรียกเรียกเรียกชื่อมันก็เลยนี่ออกมา จนมาโกยอันนั้นออก
ทีนี้มันก็มีคำถามว่าแล้วเสาของสารพระภูมิเนี่ยหักโค้นล้มลงมาได้ยังไงนะฮะ
เพราะว่าปกติแล้วก็ดูแล้วต้องแข็งแรงเป็นปูนนะครับ
ตรวจสอบแล้วพบว่าสารพระภูมิต้นนี้ เสาไม่มีเหล็กเส้นนะฮะ
ปกติการหล่อปูนขึ้นมาแบบนี้ต้องมีเหล็กเส้น

เพราะฉะนั้นพอมีฝนตกหนักนะครับก็ทำให้เสาเนี่ยอิ่มน้ำ
พอเสาอิ่มน้ำแล้วก็ขาดความแข็งแรงก็เลยหักล้มลงมา
จังหวะนั้นเด็กนั่งกินขนมอยู่ แถวแถวสารพระภูมิพอดีนะครับ